ดูเรื่องของการละเล่นโบราณ
เป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมที่เขาทำในงานศพกันหน่อย
บอกเลยว่างานศพงานนี้ไม่มีเศร้ามีแต่สนุกจ้า
ไม่บอกคุณจะรู้ไหมว่านี่คืองานศพ

เขาเป็นการละเล่นโบราณที่เรียกว่างันเฮือนดี
หรืองานเฮียนดีนั่นเอง ครับ
เป็นหนึ่งพิธีกรรมการละเล่นโบราณของชาวอีสานบ้านเห่าค่ะ
บอกว่าการละเล่นแบบนี้เป็นการเรียกขวัญผู้ตายให้กลับคืนมา
ถ้าไม่มานะคะเขาก็จะทำพิธีส่งขวัญให้ไปอยู่กับบรรพบุรุษ
นี่ก็คือความเชื่อโบร่ำโบราณ
แต่ทุกวันนี้แนวคิดการจัดก็ปรับเปลี่ยนไป
เพราะว่าเป็นการเล่นเพื่อไม่ให้งานมันมีบรรยากาศเศร้าโศกซึมเศร้า
อยากจะให้เจ้าภาพของผู้เสียชีวิตสบายใจมากขึ้น
แต่ว่างานเฮือนดีนี่นะคะในบางพื้นที่เขาจะเป็นการเล่นอีกแบบหนึ่ง
การเล่นไพ่อ่าเล่นแบบการเสี่ยง
ทาย การเล่นอะไรนะเอาดีคุณชิสา
ก็ตามที่เขาว่ามามันเป็นพิธีกรรมความเชื่อเขา
อะไรก็ได้มารวมกลุ่มเล่นกันใช้ทักษะใช้สมองใช้การคิดคำนวณนิดนึง

อย่างนั้นแหละนั่งนานมันเมื่อย

คือเขาเรียกว่าจัดกิจกรรมมาเพื่อให้เจ้าภาพไม่เหงา

อันนั้นมันเป็นพิธีของคุณเป็นเรื่องของคุณ
ก็เล่นกันในงานศพเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อ
เป็นการละเล่นที่ทำสืบทอดกันมานะคะด้วยกุศโลบายอยากให้เจ้าภาพ
หรือว่าญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่เหงาไม่เศร้าโศกจากการที่สูญเสียใครไป
คุณชิสานะผมเคยไปนะงานศพตามต่างจังหวัดชนบท
เขาก็จะมีอย่างนี้ไอ้ที่คุณบอกเล่นไพ่
นอนเฝ้าไง เออมีมี
มีกิจกรรมทำก็เป็นวิถีแหละนะคะ
ยังไงก็ตามเนาะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่นำมาฝากกัน
ขอบคุณเจ้าของคลิปเขาค่ะคุณนัดดาสองห้าสี่หนึ่งนะคะ
ในงานศพในชุมชนอาจจะได้แต่เล่นที่อื่นดิฉันไม่รู้เหมือนกัน

คุณไม่เหงาตลอด แค่รู้ว่ามีเราอยู่ด้วยกัน
เขย่าขา เหน็บกินเวลานั่งนาน